ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
กับ สิบห้า หมวดดังที่ได้รับความสนใจสูงสุด

และข่าววงการบันเทิงแห่งปี

นักกีฬาทีมกีฬาไทยแห่งปี

ที่สุดแห่งปีของคุณคือข่าวไหน